ศาลจังหวัดหล่มสักนั้นได้มีการพิพากษาปรับเงินแกนนำม้งคนละ หนึ่งพัน บาทนะครับในข้อหาที่ขัดขวางการรื้อถอนรีสอร์ทบนภูทับเบิก
นอกจากนี้ครับความเคลื่อนไหวในการประกาศขายบ้านพัก รวมทั้งบ้านลักษณะแบบน็อกดาวน์ของผู้ประกอบการต่างๆนั้น ขณะนี้ขายได้จนหมดแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ช่วยกันเก็บเศษซากสิ่งปลูกสร้างรีสอร์ทบนภูทับเบิก
ขนใส่รถบรรทุกนำมาทิ้งที่อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์
ส่วนผู้ประกอบการรายอื่นที่อยู่ระหว่างการดำเนินคดีในชั้นศาล
พบว่ามีผู้ประกอบการบางรายประกาศขายบ้านที่โครงสร้างทำด้วยเหล็ก
หรือบ้านน็อกดาวน์ไปหลายรายแล้วในราคาถูก
ซึ่งประกาศขายเพียงไม่กี่วันก็มีผู้สนใจติดต่อจับจองซื้อจนหมดอย่างรวดเร็ว
โดยผู้ที่มาซื้อนั้นบอกว่าจะซื้อและนำไปวางไว้ในไร่ในสวนที่อำเภอใกล้เคียง
เพราะเห็นว่าราคาไม่แพงสามารถจะยกไปตั้งเอาไว้และอยู่อาศัยได้ทันทีครับ
ส่วนแกนนำมงที่ถูกเจ้าหน้าที่ป่าไม้แจ้งความดำเนินคดีข้อหาขัดขวางการปฏิบัติการเข้ารื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง
ตามคำพิพากษาและคำสั่งคสชนั้น ในชั้นพนักงานสอบสวนจำเลยทั้งหมดรับสารภาพ
ตำรวจจึงสรุปสำนวนส่งพนักงานอายการจังหวัดลมศักดิ์พิจารณา
ต่อมาในช่วงเช้าครับพนักงานอัยการจังหวัดหล่มสักนำตัวผู้ต้องหาส่งฟ้องที่ศาลจังหวัดหล่มสักและช่วงบ่ายมีคำพิพากษาปรับเงินคนละ หนึ่งพัน บาท
จำเลยทั้งหมดจึงชำระค่าปรับก่อนเดินทางกลับภูทับเบิกทันทีนะครับ